สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวเย็นไทยรัฐนะคะ
แต่ว่าวันนี้ภาพรวมของข่าวเย็นของเราเนี่ยก็จะเป็นการเกาะติดสถานการณ์การชุมนุมนะคะ
เพราะว่าวันนี้ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ถือว่าเป็นวันที่กลุ่มคณะราษฎรเขาประกาศเอาไว้ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว
ว่าคือการชุมนุมใหญ่จริงแล้วเนี่ยเบื้องต้นตอนแรกสุดเลยคือ
เขานัดกันที่อนุสวรีประชาธิปไตยบ่ายสามโมง
เพื่อที่จะเดินเท้าไปที่สำนักทรัพย์สินพระมหากษัตริย์

ใช่ค่ะแต่ปรากฏว่าเมื่อคืนนี้ก็มีการเตรียมการนะคะ
มาปิดเส้นทางโดยรอบสำนักทรัพย์สินพระมหากษัตริย์นะคะ
ก็เลยมีการแจ้งเปลี่ยนสถานที่
ค่ะ สุดท้ายแล้ววันนี้ไปที่ไหนคะ
ไปที่สำนักงานใหญ่ของธนาคารไทยพาณิชย์
จุดนี้อยู่ที่แยกรัชโยธิน
ถือว่าเป็นจุดที่คือถนนไม่ค่อยใหญ่มากนะ
เราก็มีความกังวลเหมือนกันนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการจราจร

ใช่ค่ะก็ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
ไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่เนี่ยก็จะอยู่ตรงจุดวงแดงที่เราให้เห็นเลยนะคะ
ซึ่งเส้นทางเนี่ยถนนจริงตรงนั้นก็ยังมีการก่อสร้างอยู่

เพราะฉะนั้นรถติดแน่นอนอันนี้ขอเตือนคุณผู้ชมที่จะต้องไปแถวนี้เลยนะคะ
เพราะย่านนี้ปกติรถติดอยู่แล้วนะคะ
วันนี้น่าจะการจราจรถือว่าอาจจะเป็นอมภาษณ์ได้
ก็คือมีสถานีรัชโยธินแล้วก็มีสถานีพหลโยธินยี่สิบสี่นะคะ

ส่วนภาพรวมของการจราจรนะคะดูเส้นทางที่มันใหญ่ขึ้นกว่านี้อีกสักนิดนึงนะคะ
ว่าจุดไหนที่คุณผู้ชมควรหลีกเลี่ยงบ้าง
เอาจุดแดงก่อนนะคะจุดนั้นคือจุดตั้งต้น
คือสำนักงานใหญ่ของธนาคารไทยพาณิชย์บนถนนรัชดาภิเษก
ทีนี้พอขยายวงกว้างออกมานะคะตัดถนนพะหนโยธิน
หนโยธินตอนนี้กำลังยังคงมีการก่อสร้างในบางจุดอยู่
และถนนก็ไม่ได้ขยายกว้างมากนักเนี่ยนะคะ
คุณผู้ชมคะถ้าคุณผู้ชมมีความจำเป็นกลับบ้านในช่วงเย็นเนี่ยนะคะ
ไล่มาตั้งแต่สถานีห้าแยกลาดพร้าวนะคะพหลโยธิน ยี่สิบสี่ รัชโยธินเสนานิคม
ส่วนอีกหนึ่งเส้นซึ่งเป็นเส้นสำคัญเลยเนี่ย
รัชดาพิเศษคุณผู้ชมที่เดินทางมาจากแยกรัชดาตัดลาดพร้าวเนี่ย
และจะต้องผ่านสำนักงานอายการสูงสุดเป็นทางกลับบ้านคุณผู้ชมเนี่ยนะคะ
หลีกเลี่ยงได้จะดีมากเลยนะคะเพราะว่าคุณผู้ชมจะไปเจอต่อ
ก็คือจุดที่เขาชุมนุมกันอยู่นะคะก็คือที่บริเวณแยกรัชโยธินนั่นเองนะคะ
ซึ่งจุดที่ชุมนุมหัวขบวนจะเริ่มที่แยกรัชโยธิน
แล้วก็ยาวไปจนถึงจุดที่ถนนรัชดาพิเศษเขาจะไปตัดกับถนนวิภาวดี
เอาเป็นว่าเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่ต้องใช้รถใช้ถนนรวมถึงพวกเราด้วย

วันนี้มีรายงานมานะคะว่าก็มีเจ้าหน้าที่เข้าไปตรึงกำลัง
อยู่ในธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่แล้ว
เพนกวินพริชชิวรักษ์ถึงที่จุดกลุ่มชุมนุมแล้วนะคะ
และเราก็ส่งผู้สื่อข่าวประจำแต่ละจุดด้วยนะคะ

นี่เรามีคุณภูริพัฒน์อยู่ที่บริเวณประตูทางเข้า

คุณคารินอยู่ประตูทางออกสำนักงานใหญ่นะคะ

และคุณสิริวัณรักษัตริย์อยู่ที่หน้า
ธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่อยู่บนรถโอบี
ตรงนี้จะเห็นภาพรวมของการชุมนุม
เราส่งผู้สื่อข่าวไปประจำทุกจุด

แล้วถ้าคุณผู้ชมจะสังเกตนะคะจากด้านหลัง
ของผู้สื่อข่าวของเราทุกคนทั้งสี่จุดเนี่ยค่ะ
เริ่มมีแล้วเริ่มมีผู้ที่จะต้องการเข้าร่วมชุมนุม

จากคุณภูริพัฒน์บุญนินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดเข้ามาในพื้นที่เชิญค่ะ
ซึ่งจุดนี้เป็นจุดที่กลุ่มมวลชนนั้น
เริ่มมารวมตัวกันตั้งแต่ช่วงบ่ายที่ผ่านมาแล้วนะครับ
จากภาพด้านซ้ายมือของผมคุณผู้ชมจะเห็นนะคะว่า
มีกำลังตำรวจจำนวนหลายกองร้อยมายืนคอยรักษาการอยู่บริเวณนี้นะครับ
ซึ่งตำรวจที่คุณผู้ชมเห็นอยู่คณะขณะนี้

เป็นตำรวจจากกองบังคับการตำรวจนครบานสอง
ที่มาคอยยืนสแตนบายตั้งแต่เมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมา
โดยมีกลุ่มผู้ชุมนุมคอยยืนอยู่บริเวณด้านหน้าแนวของตำรวจ

บริเวณถนนคุณผู้ชมครับผมจะพาแพนกล้องไปดูถนนสักนิดนึง
ตอนนี้กลุ่มมวลชนนั้นเริ่มเข้าสู่พื้นผิวถนนแล้วเป็นที่เรียบร้อย
แต่ยังคงเหลือพื้นผิวถนนที่จะมุ่งหน้าสู่แยกรัชโยธินนั้น
ยังสามารถสัญจรผ่านไปมาได้อยู่
ด้านซ้ายมือของผมคุณผู้ชมครับด้านซ้ายมือของผมนี้
จะเป็นเวทีคู่ขนานของกลุ่มนนทบุรีขออภัยครับ
กลุ่ม คนรุ่นใหม่นนทบุรีที่จะมาตั้งพื้นที่เป็นเวทีคู่ขนานอยู่บริเวณจุดนี้
รองรับกรณีของกลุ่มมวลชนที่มีจำนวนมากที่จะมาเข้าร่วมการชุมนุม
ในช่วงเย็นของวันนี้ด้วยนั่นเองนะครับ
เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมเดินไปดูบริเวณด้านล่างผมคุณผู้ชมครับ
ด้านล่างของผมนั้นกลุ่มมวลชนตรงนี้เนี่ยเรียกได้ว่ามารวมตัวกันตั้งแต่ช่วงบ่ายที่ผ่านมาแล้วนะครับ
โดยมีรถของรถเครื่องขยายเสียงอีกหนึ่งคันของกลุ่มนปชนั้น
ก็มาตั้งเครื่องขยายเสียงเพื่อที่จะคอยปราศัยอยู่บริเวณนี้ให้กับกลุ่มมวลชน
ที่อยู่บริเวณพื้นผิวถนนนั้นได้รับชมกัน
ซึ่งเนื้อหาสาระหลักนั้นคุณผู้ชมครับเป็นการโจมตีพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
รวมไปถึงเป็นการโจมตีกรณีของมีการปิดการจราจรบริเวณพื้นผิวพระนครด้านใน
ทำให้กลุ่มมวลชนนั้นขออภัยครับ
ทำให้ประชาชนทั่วไปได้รับผลกระทบด้วย
เหนือจากบริเวณจุดนี้คุณผู้ชมครับ
เดี๋ยวผมจะพาไปดูบริเวณสะพานลอยด้านบนกันบ้าง
ณตอนนี้ก็ยังคงสัญจรผ่านไปมาได้

มีกลุ่มสื่อมวลชนที่คอยบันทึกภาพอยู่บริเวณจุดนั้นจำนวนนึง
แต่กลุ่มประชาชนทั่วไปนั้นก็ยังคงสัญจรผ่านไปมาได้ด้วย
บริเวณจุดของผมที่ยืนรายงานอยู่นี้

ก็เป็นอีกจุดรวมตัวหนึ่งของกลุ่มมวลชนรวมไปถึงกลุ่มกาดด้วย
ที่จะให้มีการบรีฟงานกันตรงจุดนั้น
ว่าจะมีการดูแลกลุ่มมวลชนที่จะมาเข้าร่วมการชุมนุมอย่างไรบ้างนะครับ
ผมอยากพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่บริเวณถนนของถนนถนนรัชดาพิเศษกันบ้างนะครับ
ซึ่งคุณผู้ชมครับนี่ครับเดี๋ยวก่อนที่จะไปดูบรรยากาศถนนนั้น
ประชาชนที่เข้ามาร่วมการชุมนุมในวันนี้ก็เนี่ยพากันเอาพากันเอาของน่ารัก
ชนที่เอาของเล็กน่ารักน่ารักเนี่ยมาบริเวณจุดนี้ด้วยคุณผู้ชมครับบริเวณจุดนี้ก็คือถนนรัชดาภิเษกแล้วนะครับจากภาพจะเห็นนะครับว่ามีกลุ่มมวลชนนั้นอยู่เต็ม
ฝั่งที่จะมุ่งหน้าไปถนนวิภาวดีรังสิต

ตรงข้ามเนี่ยฮะเดี๋ยวพามาดูฝั่งตรงข้าม
กันบ้างครับฝั่งตรงข้ามของถนนรัชดาพิเศษเนี่ย
ยังคงสัญจรผ่านไปมาได้นะครับ
จุดนี้นะฮะแต่ฝั่งตรงข้ามนั้นนะฮะมี
ปริมาณการสัญจรมีการติดขัดตามไฟแดงต่างด้วยนะครับ
เหนือจากจุดนี้คุณผู้ชมครับบริเวณ
เลียงยาวไปประมาณสองร้อยเมตรเนี่ย
มีการปิดการจราจรแล้วแต่เนี่ยมีกลุ่มมวลชนที่อยู่บริเวณนี้เป็นจำนวนมากด้วยนะครับ
โดยนอกเหนือจากนั้นเนี่ยบริเวณฟุตบาทเนี่ย

กิจกรรมไฮไลท์อีกกิจกรรมหนึ่งที่เกิดขึ้นในบริเวณพื้นที่ชุมนุมวันนี้ครับ
แกนนำนั้นมีการแจกคูปองซึ่งเป็นคูปองเป็ดน้อยเนี่ยนะฮะ
โดยจะมีการแจกในช่วงเย็นของวันนี้ให้กับกลุ่มที่เข้าร่วมการชุมนุมในวันนี้เท่านั้นครับ
ทั้งหมดนั้นคือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่
ขณะที่บรรยากาศบริเวณถนนรัชดาพิเศษบริเวณอุโมงค์รัชโยธินนะครับฝั่งขาออกมุ่งหน้าถนนวิภาวดีในขณะนี้นะครับ
จะเห็นได้ว่าสภาพการจราจรเนี่ยก็ยังคงเคลื่อนตัวได้ตามปกติครับ
ซึ่งจะเห็นได้ว่ามีกาดอาสานะครับและก็กาดของอาชีวะพร้อมกับกาดแนวร่วมนะครับมานำแผงเหล็กมาปิดกั้นการจราจรนะครับ

ซึ่งในวันนี้ทาง เอส ซี บี Park นะครับ ที่เป็นที่ตั้งของธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่นะครับได้ประกาศให้เจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับหยุดงานหนึ่งวันนะครับแต่ตอนนี้ทางซ้ายมือครับจะเห็นได้ว่ามวลชนนะครับเริ่มทะลักลงมาบริเวณถนนทางฝั่งหน้าอาคาร เอส ซี บี Park แล้วในตอนนี้นะครับ โดยนายพริชชิวรักษ์นะครับยังประกาศนะครับว่า ในวันนี้นะครับจะเป็นการชุมนุมโดยสันตินะครับและจะเป็นการชุมนุมใหญ่ที่จะมีแนวร่วมจาก
แล้วก็ขึ้นปราศัยประกาศ เจตนารมณ์นะครับที่ เคยประกาศไว้ก่อนหน้านี้นะครับโดยเป็นการยืนยันชัดเจนครับว่าการปราศัยในวันนี้ครับจะเป็นเรื่องที่ จะเกี่ยวข้องกับสถานที่ที่มาปักหลักชุมนุมในวันนี้ด้วยเช่นกันนะครับซึ่งจะเห็นได้ว่าสัญลักษณ์ที่กลุ่มผู้ชุมนุมนำในวันนี้มาในวันนี้นะครับก็จะเป็นเป็ดสีเหลืองนะครับแล้วก็ไก่โอ๊กนะครับซึ่งนายพริษฐ์นะครับได้บอกว่า
ที่สื่อให้เห็นว่าจะมาชุมนุมกันโดยสันติวิธีนะครับปราศจากความรุนแรงนะครับ ซึ่งรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับก็ยังได้เปิดเผยก่อนหน้านี้เกี่ยวกับการจราจรนะครับว่าการจราจรบริเวณอุโมงค์ในตอนนี้นะครับก็ยังคงเปิดให้รถยนต์เนี่ยสัญจรไปมาได้ตามปกตินะครับไม่ได้มีการปิดการจราจรแต่ฝั่งกลับกันนะครับก็จะมี
ครับสำหรับที่รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับได้ประกาศไปก่อนหน้านี้นะครับว่าการชุมนุมปักหลักในวันนี้นะครับทางแกนนำเนี่ยก็ไม่ได้มีการขออนุญาต การชุมนุมนะครับซึ่งถือว่าเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายนะครับก็เลยอยากเรียกร้องให้การชุมนุมของกลุ่มราษฎรในวันนี้นะครับชุมนุมโดยความสงบแล้วก็ขอให้ไม่กระทบกับ การจราจรและก็พ่อค้าแม่ค้าในบริเวณนี้

ด้านหน้าธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่ค่ะซึ่งจะเห็นว่าตอนนี้นะคะมีมวลชนเดินทางมาทั้งสองฝั่งเลยค่ะบริเวณด้านหน้าธนาคารไทยพาณิชย์นะคะมีการเตรียมความพร้อมเรื่องของการเตรียมเวทีนะคะทางทีมงานที่จะจัดเตรียมเวทีค่ะตอนนี้เริ่มที่จะมีการนำเอา แผงรั้วเหล็กนะคะมากั้น บริเวณรถขยายเสียงที่จะใช้เป็นเวทีปราศัย

เตรียมความพร้อมค่ะบางส่วนก็นั่งพักผ่อนตามอิริยาบถมีการ เอากระดาษผ้าพลาสติกมานั่งปูแล้วก็เตรียมความพร้อมค่ะเพราะว่าวันนี้นะคะมีการประขึ้นปราศัยแน่นอนแล้วก็บางส่วนนะคะไปนั่งอยู่บริเวณด้านหน้า ตรงสวนหย่อมค่ะที่จะมี พื้นที่ร่มนิดนึงนะคะมีทั้งสื่อมวลชนแล้วก็มีประชาชนบางส่วนไปนั่งรออยู่เพื่อที่จะ
พร้อมค่ะขณะที่บริเวณด้านภายในธนาคารไทยพาณิชย์นะคะก็มีตำรวจมารักษาความเรียบร้อยค่ะอย่างที่ทางพันตำรวจโทพันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะก่อนหน้านี้ได้มาตรวจความพร้อม การรักษาความปลอดภัยของตำรวจนะคะที่ดูแลความเรียบร้อยที่บริเวณรอบตึกธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่นะคะก็ได้มี
การเปิดเผยกับสื่อมวลชนค่ะว่า ก็ยอมรับนะคะว่าวันนี้เนี่ยการชุมนุมของกลุ่มราษฎรอาจจะได้รับผลกระทบโดยเฉพาะเรื่องของการจราจรค่ะแม้ว่าขณะนี้นะคะการจราจรจะยังสามารถสัญจรได้แต่ว่าช่วงเย็นหลังจากเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปก็อาจจะมีการปิดถนนบางส่วนนะคะ แล้วก็มีการพูดถึงเรื่องของการทำหน้าที่ของตำรวจด้วยค่ะก็ยืนยัน
ที่จะควบคุมประชาชนหรือมาเพื่อจะสลายการชุมนุมค่ะแต่มาเพื่อทำหน้าที่บังคับใช้กฎหมายโดยยึดหลักนิติศาสตร์รัฐศาสตร์ รวมถึงเรื่องของอุปกรณ์รถคลื่นความเสียงความถี่สูงหรือเอาหลัดนั้นนะคะตำรวจก็ยังไม่คิดที่จะเอามาใช้ยังต้องประเมินสถานการณ์ก่อนค่ะและก็ตอนนี้ยังตอบไม่ได้นะคะว่าจะใช้อะไรใช้เมื่อไหร่นานแค่ไหนแล้วก็เรื่องของส่งตำรวจไปหาเรื่องการข่าว
ด้วยนะคะก็บอกว่าไม่ว่าจะเป็นตำรวจในเครื่องแบบหรือนอกเครื่องแบบก็เป็น
เรื่องปกติที่จะต้องปฏิบัติงานค่ะไปฟังเสียงของรองโฆษกของสำนักงานตำรวจแห่งชาติกันค่ะ จริงๆแล้วในการปฏิบัติหน้าที่นะครับเราไม่ได้มามุ่งที่จะ ควบคุมฝูงชนหรือว่าในการสลายการชุมนุมไม่ใช่นะครับเรามาปฏิบัติหน้าที่ในฐานะผู้รักษากฎหมายนะครับเราบังคับใช้กฎหมายโดยยึดหลักหลักรัฐศาสตร์นิติศาสตร์เพราะฉะนั้นเครื่องมือเครื่องใช้ที่เป็นอุปกรณ์ในการควบคุมฝูงชนต่างๆแล้วก็ใช้ตาม
เวทีของกลุ่มราษฎรยังไม่เริ่มปราศัยอย่างเป็นทางการนะคะเพราะว่ายังอยู่ในส่วนของการเตรียมความพร้อมแกนนำทุกคนก็เตรียมความพร้อมค่ะวันนี้บอกเลยนะคะว่าแกนนำหลายๆคนแกนนำหลักเนี่ยขึ้นเวทีปราศัยอย่างแน่นอนแล้วก็มีการย้ำนะคะว่าการปราศัยในครั้งนี้จะปราศัยพูดภาพโดยรวมแล้วก็เป็นการชุมนุมโดยสันติอหิงสาค่ะส่วนบรรยากาศที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราเกาะติดวันนี้นะคะก็มีหลายจุดค่ะเดี๋ยวไปชมภาพบรรยากาศ

ทีมข่าวแท้รัฐทีวีของเราคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐ
ยืนเกาะติดบรรยากาศเพื่อที่จะ

มาดูอีกหนึ่งจุดสำคัญนะครับในการเข้าพื้นที่ชุมนุมในวันนี้
ที่หน้าธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่นะครับ

เส้นทางนี้เป็นอีกหนึ่งเส้นทางหลักของมวลชนที่จะใช้เดินทางเข้าไปในพื้นที่
ซึ่งตอนนี้คุณผู้ชมดูบรรยากาศนะครับมวลชนก็ทยอยเดินทางกันมาอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็มีทั้งกาดของผู้ชุมนุมที่วันนี้นะฮะมาอยู่บริเวณจุดนี้
ให้คุณผู้ชมดูฝั่งขวามือของผมหน่อยนะครับฝั่งขวามือที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้
จะเห็นว่ามวลชนตอนนี้เข้ามาในพื้นที่กันแล้วนะครับตั้งแต่ช่วงบ่ายที่ผ่านมา
ก็จะเห็นว่ามวลชนได้ปิดถนนรัชดาพิเศษมุ่งหน้าวิภาวดีรังสิตแล้วนะครับ
ก็จะเห็นว่ามีการตั้งเวทีประสัยอยู่หลายจุดด้วยกันนะครับแล้วก็มีรถของไทยรัฐทีวี
คุณผู้ชมจะเห็นว่ามีทั้งรถตู้และรถถ่ายท่อสดเราประจำจุดต่าง
มีผู้สื่อข่าวของเราประจำจุดต่างรายงานให้คุณผู้ชมได้เห็นด้วย
ซ้ายมือตรงนี้นะครับคุณผู้ชมที่จะเห็นตอนนี้ก็จะเห็นว่ามวลชน ทยอยเข้ามา
แล้วก็มีการนั่งฟังการปราศัยอยู่ด้วยเพราะว่าจุดตรงนี้เองเป็นจุดที่มีการตั้งรถขยายเสียง
ของกลุ่มคนเสื้อแดงที่มาตั้งแต่ช่วงบ่ายแล้วก็มีการมาปราศัยกันอย่างต่อเนื่อง
ของกลุ่มผู้ชุมนุมที่ขึ้นปลาใสกัน เขยิบออกไปก็จะเห็นว่ามีการตั้งขายของเสื้อผ้านะครับ
แล้วก็มีเต็นท์พยาบาลของกลุ่มกาด ซึ่งมีการตั้งเต็นท์เนี่ย
แต่ละจุดเนี่ยห่างออกไปไม่มากนะครับเพราะว่ามีการดูแลผู้ชุมนุมอย่างเต็มที่
เรื่องของความปลอดภัยเรื่องของอาการถ้าเกิดว่ามีใครป่วยใครไม่สบาย
ขณะเดียวกันผ่านรถไทยรัฐทีวีของเราไปนะครับก็จะเห็นว่ามีรถตู้มีรถสิบล้อขนาดใหญ่
ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นเวทีปราศัยหลักที่อยู่ตรงนั้น
ส่วนการจราจรครับคุณผู้ชมก็จะเห็นว่าการจราจรตอนนี้
ถนนรัชดาพิเศษมุ่งหน้ามาทางแยกรัชโยธินนะฮะ
ก็จะเห็นว่าการจราจรตอนนี้อุโมงยังคงสัญจรไปมาได้ตามปกติ
รัชโยธินก็ติดนิดหน่อยนะฮะ ให้คุณผู้ชมดูอีกฝากหนึ่งนะครับ
อีกฝากหนึ่งซึ่งเป็นฝากของทางแยกรัชโยธิน
ก็จะเห็นนะฮะว่าที่แยกรัชโยธินตอนนี้ มีการปิดสี่แยกรัชโยธินแล้วนะครับ
ซึ่งจุดตรงนี้เองก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญนะครับ
ที่มวลชนสามารถเดินทางเข้ามาโดยการใช้รถไฟฟ้าแล้วก็เดินมาตรงนี้
ก็จะเห็นว่ามีกลุ่มกาดคอยปิดบริเวณสี่แยกไว้อยู่
แล้วก็จะเห็นว่ามวลชนจำนวนมากเนี่ยทยอยเดินกันเข้ามาจากเส้นทางนี้นะครับ
ซึ่งจะมีการประสัยในช่วงค่ำวันนี้นะครับ
นี่เป็นบรรยากาศทั้งหมดที่คุณผู้ชมจะได้เห็น
แล้วก็ทีมข่าวของเราก็จะเกาะติดบรรยากาศตลอดหลายพื้นที่ขณะเดียวกันนะครับ
มวลชนก็ยังคงทยอยเดินทางกันมาอย่างต่อเนื่องจะเห็นว่า
เพราะว่าเป็นจุดหลักสำคัญที่จะเดินมุ่งหน้าเข้าไปในพื้นที่การปราศัยสำหรับวันนี้นะครับ
ขอบคุณผู้สื่อข่าวทั้งสี่ท่านของเราด้วยนะคะที่ประจำอยู่ทุกทุกจุด
เพื่อให้คุณผู้ชมได้เห็นบรรยากาศการชุมนุมที่ผ่านไปแล้วหนึ่งชั่วโมงนะคะ
เวลาสิบห้านาฬิกาคือเวลาที่เขารวมตัวกันนะ
เวลานี้ที่เรายังคงรายงานอยู่ก็คือ สิบหกนาฬิกานี่นะคะ
บรรยากาศหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาเริ่มมีผู้ชุมนุมมารวมตัวกันแล้วนะคะ
แล้วมีการเตรียมเวทีเพื่อแก่นำที่จะขึ้นปราศัยหลังจากนี้ไปนะคะ
นอกจากนี้ค่ะผู้ชุมนุมนะคะเริ่มลงสู่ผิวการจราจรแต่ไม่ได้ลงไปในอุโมงค์นะคะค่ะ
ซึ่งถ้าจะดูจากการจราจรนะคะคุณผู้ชม
ณตอนนี้ใครที่ต้องใช้เส้นทางโดยรอบเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูแผนที่อีกครั้งหนึ่ง
จะเล่าถึงการจราจรให้ฟังนะคะว่าสำหรับเส้นทางที่คุณผู้ชมจะต้องใช้ในการลงอุโมงค์อะค่ะ
ที่จะไปถนนรัชดาพิเศษจากตรงแยกรัชโยธินค่ะอุโมงทั้งขาไปและขากลับใช้การได้นะคะ
ไม่ได้มีการปิดอุโมงแต่อย่างใดแต่ว่าเส้นทางที่อยู่ข้างบนที่ไม่ได้ลงอุโมงอะค่ะ
สำหรับขาไปเนี่ยขาออกไปจากรัชโยธินไปรัชดาพิเศษยังใช้ได้
แต่ถ้าจากรัชดาพิเศษเข้ามาเนี่ยปิดแยกรัชโยธินไปแล้วนะคะก็ต้องออกไปเลี้ยวซ้ายไปทางพหลโยธิน
เพื่อไปตัดออกทางถนนวิภาวดีรังสิตแล้วอ้อมกลับมา

ต้องอ้อมกลับมาแบบนั้นเพราะว่าบริเวณตรงด้านหน้าตรงนั้นเนี่ยปิดไปแล้วแต่อุโมงค์เนี่ยก็คือยังใช้ได้อยู่นะคะเพราะฉะนั้นบริหารเรื่องการจราจรวางแผนกันดีๆเพราะว่าคาดว่าผู้ชุมนุมก็น่าจะเติมกันเข้ามาเรื่อยๆ
แล้วก็อาจจะมีการอาจจะมีการขยายพื้นที่ในการลงถนนหรือว่าการปิดถนนมากขึ้นก็ได้เหมือนกันรวมถึงวันนี้ลักษณะเด่นๆคือเขาใช้เป็นสัญลักษณ์เนาะมีไก่โอ๊คมีเป็ดเหลือง
นั่นเป็นกิจกรรมของเขานะคะจะแจกธนบัตรเป็ดเหลืองซึ่งมีเป็ดเหลืองอยู่ตรงกลางธนบัตรเลย